หนูว่าวันศุกร์สีฟ้าแต่พี่เช้าวันศุกร์สีเหลืองเหรอคะ

อืมน้องมิ้นติดตามเยอะหรือเปล่าเห็นรู้สึกเหมือนนอนน้อย
ไม่เกี่ยวเนอะ ไม่หนูก็จบตั้งแต่จริงเมื่อวานที่เราอ่านกันเรื่องที่ว่าแบบ ถึงตอนอวสานแล้วล่ะถึงแบบว่าวันนี้คุณเอคุณอ้ำคุณเอเขาต่อสาย
ขอโทษแมทแล้วล่ะ ทำสามสายคุยกันหมดแล้วนะฮะแล้วก็ อย่างที่บอก เขาบอกว่า เหมือนประมาณว่าขอโทษแล้วอะ เหมือนพ่วงสายกันคุยสามสายกับคุณแมท
เพราะว่าก็ทำให้เห็นว่าครอบครัวของสงการ
ใช่ค่ะดูเรื่องโควิดกันหน่อยดีกว่ามีเรื่องอื่นให้เราได้สนใจกันเยอะจนหลายคนก็ลืมไปแล้วว่า
เออโควิดมันก็ยังอยู่กับเรายังอยู่คือหลายคนบางกลุ่มคนก็จะกังวลว่า ยังอยู่
ตกลงไอ้สายพันธุ์ตอนนี้จะเปิดจะเปิดประเทศใช่ไหมคะ
ก็กลัวว่านักท่องเที่ยวจีนจะมีอะไรยังไงแบบไหนไหม
ล่าสุดอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า

ถ้าเราโดนลูกผสมระหว่างเดลต้ากับโอมิครอนเข้าไปเนี่ย
มันน่ากลัวหรือแบบอันตราย
อันนี้เป็นเคสแรกที่เราเจอในประเทศไทยนะคะ
แต่เขาบอกว่าเบื้องต้นคนใกล้ชิดของผู้ป่วยรายนี้เนี่ย
ยังไม่พบว่ามีอาการติดเชื้อค่ะ
บ้านเราเพิ่งจะเจอรายแรก
หลายคนบอกอุ๊ยยังไงอะตอนนี้ตื่นตัวกันใหญ่เลย
ตื่นตัวจะเริ่มเป็นตื่นตระหนกแล้วว่า

เราจะกลับไปสู่ยุคโควิดเมื่อสองปีก่อนอีกหรือเปล่า

ใช่คือเรื่องนี้หมอยงก็ออกมาพูดนะคะ
แต่แต่อธิบายก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้เหมือนคนอะนอย
เรื่องที่ว่าเราจะเปิดประเทศเรื่องที่จีนจะเปิดประเทศ
คนจีนจะเข้ามาเยอะที่ว่าบินไปอิตาลี
ครึ่งลำเป็นจีนติดไปครึ่งลำหรืออะไรอย่างนี้

ก็เลยน้อยมากว่าเดี๋ยวคนจีนเข้าประเทศไทยเรามา

ถ้าดูจากข้อมูลการเฝ้าระวังสายพันธุ์ที่ระบาดในจีนนะคะ
ก็คือยังเป็นโอมิครอนเหมือนเดิมที่บ้านเราก็เจอแล้ว

แล้วก็ไม่ได้มีการแพร่เร็วกว่าสายพันธุ์ในไทยด้วย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องหน่อย
คือที่จีนเขามีมาก็เหมือนที่เรามีอยู่ตอนนี้นั่นแหละ
ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเอาอะไรใหม่เข้ามา
เรื่องต้นจากการเฝ้าระวังยังไม่เจอในประเทศไทยนะคะ

ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันไปแล้วเนาะที่ว่ามันหลบภูมิเก่ง
ไม่ว่าจะเป็นภูมิจากวัคซีนภูมิจากการที่เคยติดไปแล้วอะไรอย่างนี้
มันค่อนข้างจะหลบเก่งแต่ก็อย่างที่พี่มดบอกเหมือนกัน
อาการก็ไม่ได้รุนแรงมากนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเตือนว่า ใช่ คุณเป็นห้าโรคร้ายแรง
ยังไงก็รุนแรง หนึ่งผู้สูง อายุ สองโรคอ้วน กลุ่มเสี่ยง อือฮึอืม
โรคร้ายแรงเกี่ยวกับทางเดินหายใจมันยังรุนแรงมาก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเข็มกระตุ้นก็ยังคงจำเป็นอยู่
หลายคนอาจจะคิดว่าเออมันซาแล้วมันเป็นขาลงแล้วไม่ต้องฉีดก็ได้มั้ง
เขาบอกว่ามันก็ไม่ควรประมาทไม่ควรกาดตกนะคะ
ทีนี้ดูโพสต์ของหมอยงดีกว่าหมอยงเนี่ยโพสต์ค่อนข้างน่าสนใจ

ไม่ต้องกลัวจีนเลยนู่นคุณไปกลัวยุโรปคุณไปกลัวอเมริกาดีกว่า

สายพันธุ์ใหม่อยู่ทางนู้น
จีนเนี่ยสายพันธุ์ของจีนล้าหลังเราอีก
ใช่สายพันธุ์ของจีนที่เขาแพร่ระบาดที่ตอนนี้ยอดของจีนพุ่งเอาพุ่งเอาเนี่ยนะคะ
คือสายพันธุ์ที่มันเคยระบาดในไทยไปแล้ว

เพราะทุกคนก็น่าจะมีภูมิมีวัคซีนกันอยู่แล้ว
ที่ควรจะกลัวเนี่ยยุโรปกับอเมริกา

สาเหตุนะคะมีประมาณห้าข้อหลัก
คิดเป็นตัวเลขก็กลมห้าสิบล้านคน
เพราะฉะนั้นหลายคนหนึ่งคือมีภูมิจากการติดไปแล้ว
คือมีภูมิจากวัคซีนแล้วในสายพันธุ์นี้ที่เป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดในไทย

ทีนี้ในยุโรปและอเมริกาสายพันธุ์ต่างเนี่ยมักจะเกิดก่อนไทย
จำได้ไหมคะที่หมอยงเคยบอกว่าคุณไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไปหรอก
เวลามีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นที่ฝั่งตะวันตกอะเดี๋ยวอีกแป๊บนึง

ใช่เดี๋ยวมันก็เข้ามาเพราะฉะนั้นทางฝั่งยุโรปมันจะเกิดก่อนเราเสมอ
เพราะฉะนั้นก็คือเตรียมตัวเลยมันอาจจะเป็นสายพันธุ์ทางนั้นมากกว่าที่คุณจะต้องควรเฝ้าระวังนะคะ

ให้คนไทยเนี่ยคิดไม่ออกมาให้ดูอินเดีย
เขาบอกอินเดียเนี่ยดูชัดเจนที่สุด

เขาบอกว่าที่ยุโรปกับอเมริกาสายพันธุ์ต่างมักจะเกิดก่อนไทยแล้วก็ค่อยมาระบาดสู่ประเทศไทยเรา
นู่นยุโรปกับอเมริการะบาดก่อนเราตั้งหลายเดือนถ้าจำกันได้เนาะ

ใช่ในทุกครั้งเนี่ยทางฝั่งนู้นจะเจอก่อนแล้วก็พีคหนักกว่าเราก่อนแล้วมันค่อยเข้ามาที่บ้านเรา
เพราะฉะนั้นหมอยงเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกคนจีน เพราะตอนเนี้ยสายพันธุ์ที่ระบาดในจีนอะคือสายพันธุ์ที่บ้านเราอะ ระบาด ก่อนหน้าเขา ไปอีก ใช่ ผ่าน มาแล้วเราอะ นำเขาไปก่อน เพราะว่า อย่าลืมวันที่เขาล็อกดาวน์เขาล็อกหนักกว่าเรา อ๋ อ ครับผมเขาไม่ให้ใคร

คนจีนเลยไม่ค่อยฉีดวัคซีนกันเพราะว่าเขารู้ว่าฉีดไปก็เท่านั้นเพราะว่าไอ้วัคซีนที่ฉีดมันมาจากสายพันธุ์ที่มันเก่าแล้ว
ตอนนี้มันเหมือนมันอัปเดตไปแล้วว่าเออแล้วเราวัคซีนเราไม่อัปเดตตามเนี่ยมันก็เลยยอดพุ่ง
เขาบอกคนจีนมียาแก้โควิดกันแล้ว ณวันนี้สามวันหายด้วยซ้ำไป คือแต่เขาขายในประเทศของเขาแม้กระทั่งวัคซีนเขายังไม่ให้ไปฉีดของคนอื่นเลย อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม ก็ก็ชา นิยมเนาะ ใช้เฉพาะของจีนอย่างเดียวถูกเพราะเขาก็บอกว่าเพื่อพิสูจน์ว่า วัคซีนของเขาอะ
มีผลการวิจัยหลายอย่างที่อเมริกาทำการวิจัยมา

ใช่คือทุกวันนี้ต้องย้ำอีกครั้งว่า

เขาประกาศให้เป็นวัคซีนที่ใช้ได้

คือมันเป็นกรณีฉุกเฉินก็เลยอนุญาตให้ใช้
แต่ไม่ได้ให้ใช้ในสถานการณ์ปกติ
เพราะวัคซีนอย่างที่พี่มดบอกมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามปี
ที่จะรู้ว่ามันค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วแล้วก็ปลอดภัยจริงนะคะ

เราอะระบาดไปก่อนจีนแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว

สายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ต่างนานาเนี่ย

ญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกายุโรป

เข้าธนากลางอยู่แล้วธนาคารกลาง

แล้วทำไมต้องถอดรหัสพันธุกรรมทุกวันด้วย

ไวรัสเนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิต
เชื้อโรคเนาะไวรัสเนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิต

ใช่มันดิ้นรนเพื่อที่จะอยู่รอด
เพราะฉะนั้นมันถึงได้มีการกลายพันธุ์ไปเรื่อย
มีวัคซีนที่หนึ่งมาแก้มันก็อัพเวลเป็นที่สอง
วัคซีนสองมาแก้มันก็พยายามอัพเวลไปที่สาม

ใช่ก็เลยต้องมีการศึกษาพันธุกรรมต่อไปเรื่อยนะคะ
แล้วก็เลยต้องมีการเฝ้าระวังสายพันธุ์ใหม่
เพราะเราเองก็ยังไม่รู้ว่าสายพันธุ์ใหม่มันจะไปจุติที่ประเทศไหน

ก็เลยต้องเฝ้าระวัง โควิดกันอยู่ตอนนี้นะ
ใช่ ที่ว่าไประวังไอ้ไข้ไข้หวัดใหญ่ที่กำลังจะมาเนี่ย

หมอยงเลยบอกว่าไม่ต้องไปเจาะจงหรอกว่า
ระวังคนจีนนะระวังคนอินเดียนะ

เราไปพึ่งเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาโดยตลอด

เรียกได้ว่า โรคระบาดมาครั้งหนึ่ง

บางคนก็บอกเขาไม่รู้จักการทำงานมาสามปีแล้วนะ

กับข้าวที่จะกินสามมื้อหนึ่ง

แล้วเป็นข้าวก็หลายครอบครัวนะ

อ่านข่าวไหนก็มีปัญหามาจากการพนันออนไลน์
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนักท่องเที่ยว
เราดูแลสุขภาพตัวเองเราให้ดีนะครับ
ล่าสุดจีนก็เปิดประเทศเนี่ยเข้ามาล็อตแรกสองร้อย สองร้อยคนนะครับ
ถือว่าน้อยเพราะว่าค่าตัวเขาแพงเหมือนเราไปญี่ปุ่นตอนนี้

เชียงใหม่ภูเก็ตพัทยานี่คือนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งคือประเทศจีนหมด
ง่ายว่ารถบัสอะรถบัสอะที่จอดเมื่อก่อน
รถบัสจอดเฉยมาสามปีกว่าแล้วนะ จริง
นี่มิ้นไปเกาหลีค่ะคนจีนเยอะมากนะ

เขาก็อั้นเขาก็ออกไปใช้จ่ายจับจ่าย
หมอยงยังบอกอีกว่าที่ศูนย์ของหมอยงเองมีการทำการศึกษานะคะ

จ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขคือ ใช่คิดเป็นตัวเลขคือประมาณห้าสิบล้านคนนะคะ แต่ถ้าตรวจภูมิต้านทานต่อไวรัสเนี่ย เจ็ด สิบห้าแล้ว ด้วย ครับ
เขาบอกว่าร้อยละเก้าสิบหกของประชากรไทยมีภูมิต้านทานรับรู้แล้ว ภูมิต้านทานรับรู้คืออะไรอืม
คือภูมิต้านทานเรารู้จักแล้วใช่ พอเห็นหน้าค่าตาปุ๊บอะแกโควิดนี่นะ
อย่างน้อยมันยังป้องกันได้บ้างอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็คืออย่างที่พี่มดบอก
กลุ่มเสี่ยงกับเด็กเล็กเพราะว่าเด็กเล็กยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
เพราะว่าวัคซีนมันยังไม่รับรองที่ว่ามันจะปลอดภัยสำหรับเด็กเล็กจริงถูกไหมคะ
อันนี้มากกว่าที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วเขาบอกว่าเด็กในเด็กติดเชื้อเนี่ยแบบไม่มีอาการเนี่ยเจอได้แบบ
เจอกันแล้วปุ๊บต่อไปถ้าเจออีกมันจะจำได้แล้วว่าอะแกมาอีกแล้วฉันไม่ให้แกเข้า

แล้วก็เรื่องของการระบาดในไทยอย่างที่พี่มดบอกว่ามันอยู่ในขาลงแล้ว
เพราะว่ามันจะหมดหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวพอหน้าร้อนก็จะเป็นขาลง
เรื่องการว่าให้วัคซีนมันก็หลักน่าจะใกล้เคียงกับการให้วัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่
คือน่าจะเป็นการให้วัคซีนประจำปี

แล้วก็หมอยงยังบอกเพิ่มด้วยว่าจากการศึกษาศูนย์เด็กนักเรียนปฐมอนุบาลเนี่ย

ใช่แล้วก็ได้วัคซีนไปจำนวนนึงแล้วถึงจะไม่มากแต่ว่าเด็กก็มีภูมิคุ้มกันแล้ว
ก็เลสเตย์อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าแปดสิบแล้วเนอะตอนนี้คนติดโควิด
ก็เป็นตามที่เขาพูดอะว่าวันหนึ่งไม่ต้องกลัวติดหมดทุกคน

ใช่มีพี่หนุ่มนี่ยังไม่ติดนะพี่หนุ่มนี่เก่งมาก

ผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องตนกนะครับ ท่านผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเรากลับมาสถานีกลางบางซื่อ

ครับผมสักครู่เดียวไปครบทรงชาติครับ
ที่จริงเรื่องป้ายสถานีกลางบาง

เมื่อวานรัฐมนตรีเขาก็ได้อธิบายในสภาไปแล้วว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน
เขาบอกว่ามันไม่ใช่ความต้องการรัฐมนตรีนะหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ปรากฏคนก็ถามว่าโอ้โหถ้าจะเปลี่ยนคำว่าสถานีกลางบางซื่อ
ก็จะมีหลายเหตุผลเหมือนกันว่าเฮ้ยความจริงแล้วอะคำว่าสถานี
หรือบางตัวอักษรต้องเปลี่ยนด้วยเหรอจริงเหรอ
คำว่าสถานีมันคือคำเดิม เปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอ คำเดิม
ใหม่หมดเลยเหรอกลางบางซื่อหรืออะไรอย่างนี้
ใช้ได้อยู่ไหมครับเรามาดูอะเป็นกรุงเทพวิวัฒน์อะไรนะ

ก็กอไก่ก็ยังใช้ได้อยู่ถูกต้องไหม

ครับ มันก็คนละเซตกันไงอ่าฮะ คำว่าสถานีกลางอะ คือคำเดิมเด๊ะๆเลย
ถูกหรือแบบตรงนี้แค่เปรียบว่าสถานีกลางคุณเก็บเอาไว้ได้ไหม
นะก็แบบกรุงเทพอภิวัตให้มันถูกลงได้ไหม

ก็ เป็นอีก เป็นประเด็น ครับอีกอย่างอีกหนึ่งคำถามที่ชาวบ้านถามคือเลยไหมคะว่า
มันเป็นงานเร่งด่วนตรงไหนเหรอการเปลี่ยนชื่อสถานี
ถูกเขาก็มีการย้อนกลับไปดูที่เมื่อก่อนสุวรรณภูมิเป็นจากหนองงูเห่าเป็นสุวรรณภูมิ
ก็มีการพูดถึงกันอีกถูกต้องไหมครับ
หรือจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไหมเหมือนหรือเราจะต้องเขียนว่าโอเคละ

คือใช้คำเดิมแต่ว่าให้เราจำว่าเป็นชื่อใหม่ประมาณนั้นใช้อย่างนั้นจะได้ไม่ต้องเสีย
อ่าค่าเรียกว่าค่าเปลี่ยนป้ายชื่อ

บางคนก็บอกโอ้ก็ยังไม่จริงนะยังไม่ยังไม่ค่อย

ครั้งแรกนะฮะที่ทั้งคุณอนุทินทั้งคุณศักดิ์สยามบอกเอาละ
มันก็แพงไปจริงๆเขาก็ยังยอมรับ ว่ามันแพงไปจริงๆ แต่ ครับ อืม
ขณะเดียวกันการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยว

คือบางคนพูดถึงขั้นว่าไม่โทเอยสละอุเอยห้าแสนเลยเหรอ เขาบอกว่าอย่างสอเสือมันสูงสามเมตรไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาแล้วสระอุแล้วก็สามเมตร อืม
เอาง่ายตัวละห้าแสนให้มาจบที่ราคานี้ให้ได้
คือจากอย่างที่บอกจากสถานีกลางบางซื่อแล้วพวกเรารู้จักกันอยู่แล้ว ใช่
จนวันนี้จะต้องเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับ ค่ะ
ซึ่งเอาจริงแล้วหนึ่งตราสัญลักษณ์ของรถไฟแห่งประเทศไทย
โดยระบุว่าจากกรณีสื่อสังคมออนไลน์
มีการนำเสนอข่าวการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้ลงนำจ้างบริษัทเอกชนนะฮะรายหนึ่ง
โดยใช้งบประมาณเนี่ยสามสิบสามล้านบาท
เพื่อเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันอย่างกว้างขวาง
เขาก็บอกเขาก็ขอความเป็นธรรมบ้างเถอะ
ทางการรถไฟประเทศไทยเนี่ยเขาขอความเป็นธรรม
ขอชี้แจงอย่างนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง
ตลอด เคลื่อนจากข้อเท็จจริงไปหลายประเด็นอย่างนี้
อย่างแรกเลยอักษรตัวละห้าแสนบาทนั้น

ว่าเป็นการคาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงนะครับ
เนื่องจากโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกรุงเทพอภิวัตดังกล่าวเนี่ย
ไม่มีการปรับเปลี่ยนป้ายชื่อจำนวนห้าสิบหกอักษร
อย่างที่เป็นการตั้งข้อสังเกต

เราปรับปรุงชื่อมากถึงหนึ่งร้อยสิบสองตัวอักษร

ก็คือเอาง่ายหนึ่งร้อยสิบตัวอักษร
กับอีกสองสัญลักษณ์เขาว่าอย่างนั้น
เพราะมีการติดตั้งป้ายชื่อสถานีอยู่ทั้งสองฝั่ง อ่า

บริเวณโดมด้านหน้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก ครับ
ยังมีจำนวนตัวอักษรเพิ่มขึ้นจากป้ายเดิมอีกด้วย
สำหรับรายละเอียดการติดตั้งตัวอักษรไม่แบ่งเป็นตัวอักษร
ภาษาไทยฝั่งละยี่สิบสี่ตัวอักษรภาษาอังกฤษอีกสามสิบเอ็ดตัวอักษร
ตาสัญลักษณ์การรถไฟฝั่งละหนึ่งสัญลักษณ์ ครับ
เขาว่าอย่างงั้นอืมหากรวมทั้งสองฝั่งเนี่ย
เขาจะมีการติดตั้งอักษรภาษาไทยรวมถึงสี่สิบแปดตัวอักษร
ภาษาอังกฤษนะฮะรวมเป็นหกสิบสองตัวอักษร
แล้วก็สองตราสัญลักษณ์ของการรถไฟเนี่ย
รวมทั้งสิ้นหนึ่งหนึ่งสองตัวอักษร ตัวเลข
ที่สำคัญเนี่ยการกำหนดขอบเขตของโครงการเนี่ย
เขาใช้เงินไว้สามจุดสามล้านบาท
นี่คือประเด็นที่คนพูดถึงกันคือสามสิบสามล้านบาท ครับ
ไม่ได้มีเพียงแต่ค่าใช้จ่ายการปรับปรุงชื่อตัวอักษรเพียงอย่างเดียวนะฮะ
อ๋อมีอย่างอื่นด้วย อะเขาบอกมันมีตัวอย่างอื่น
เช่นค่าการออกแบบ
ค่าการออกแบบด่านวิศวกรรมโครงสร้าง
ต้องเปลี่ยนกระจกอีก ครับผมค่าแบบเยอะไหมฮะมด เปลี่ยนกระจก ไม่รู้

ทำไมเปลี่ยนกระจกนะคะ เขาบอกจะต้องเปลี่ยนผนังกระจก
ทำไมอะ ก็ไม่รู้อะโดยผนังกระจกอลูมิเนียมเนี่ย
การจัดทำระบบแสงสว่างให้คนเห็นชัดชัดอีก อืม อืม
ค่าการออกแบบอีกวิศวะโค้งสร้างอีกล่ะอืม

นะติดตั้งของใหม่เนี่ยกระทบกับโครงสร้างของอาคารอาคารสถานี
ที่ดำเนินการก่อสร้างเสร็จไปแล้ว อืม ฮะ ทำไมเงียบ
พี่เช้าหนูให้พี่เช้าพูดก่อน ก็ค่าป้ายแพงๆค่าแรงสามร้อยครับผม คือ
คุณจะอธิบายอะไรก็ได้แหละค่ะกระจกค่ะผนังค่ะสถาปัตย์ดีไซน์ออกแบบอะไรเขามีคำถามเดียวว่าการเปลี่ยนชื่อนี้
มีประโยชน์กับประชาชนมากน้อยแค่ไหน
จากการใช้ภาษีประชาชนไปจ่าย
ครับ อืม เนอะ เรา

แป๊บเดียวก็ได้คืนจะเอาใช้สักร้อยล้านก็จะไป

เก๋แล้วทุกคนเด็กวัยรุ่นทุกคนจะไปยืนถ่ายรูป

ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้เงินอะ

เพราะอะไรหลายที่บนผืนแผ่นดินไทย

ก็เอกชนเป็นคนประมูลได้ไงใช่ไหม

ที่เราอาจจะแบบเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่ง

สมมุติให้คนมาประมูลทำจอไปเลยไหม

เนี่ยเวลาที่เขาโฆษณาออกมามันมีแบบเหมือน
ไปเหนือ ไปอะไรเพราะในที่สุดอีกหน่อยไปหมดเลยฮะ
ถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จ
ตรงนี้คือจุดเช็คอินที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพนะคะ

ตรงนี้คือจุดเช็คอินที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพ
คือถ้าจำได้อย่างสถานีเยาวราชตอนใต้ดินทำเสร็จอะ
คนแห่กันไปเยอะมากแล้วไปถ่ายรูปและเช็คอินเพราะว่ามันสวย

พี่ถึงบอกคิดแบบโง่แบบสไตล์แบบตัวเองเป็นคนที่ดูชอบดู

เอาพี่มดดำประกาศแล้วนะคะทุกคน อ่าฮะ
ถ้าสมมุติให้ทำจอจอแล้ว ขายใครจะไม่ซื้อ อ่าเออ

ช่อะมด มันจุคนได้ตั้งกี่หมื่น

ก็ไม่ทันแล้วไงลูก นั่นก็เป็นงานเลโทร นี่เขาอยู่แอร์พอร์ต แม่อยากให้มด เออนะ

สมมุติเอาอย่างนี้คุณจะลงทุนสัก คำว่าเลโทรพูดเบาๆก็เจ็บ
โห จะแสดงอยู่แล้ว อ้าว ไม่อันนี้เราคิดอาจจะเป็นคนโง่
คิดเป็นคนโง่คน ก็คือใช้พื้นที่นี้ได้ด้วย
ก็หมายถึงสมมุติให้เขาเช่าเราจะทำให้ยิ่งใหญ่จะทำแบบตัวอักษรออกมาปุ๊บ
อ่าฮะ นี่ นี่นี่นี่ตอนนี้เขาเขาสรุปค่าใช้จ่ายออก มายังไงบ้างลูก
ลื้อถอนผนังกระจกสี่ล้านกว่าบาท ครับ
งานโครงสร้างเหล็กหนึ่งล้านกว่าบาทเป็นห้าล้านแล้วนะ แพงไม่เป็นไร
งานกระเช้าไฟฟ้าหกแสนเป็นห้าล้าน
การจัดทำและติดตั้งกระจกอีกสองล้านกว่าบาท
กระจกสองล้าน เป็นเจ็ดล้าน
จัดทำและติดตั้งโครงโครงกระจกอีกสองล้านกว่าบาท
เป็นสองล้านเอ่ออะไรเท่าไหร่หนูตกเลขอะ หนูจ๊ะ
เป็นเจ็ดเป็นเก้าล้าน หนูจัดทั้งหมดทั้งมวลอะมันอยู่ที่สามสิบสามล้าน
ไม่งานจัดพี่โบ๊ทงานจัดหาติดตั้งป้ายสิบเก้าล้านเลยนะ
ก็คือหมายถึงว่าตัวอักษร สิบเก้าล้าน ตัวอักษร สิบเก้าล้าน
งานออกแบบด้านวิศวกรรมเก้าแสนกว่าอาตีสล้านหนึ่งแล้วกันกลม อ่าฮะงานออกแบบล้านหนึ่ง
อันนี้แต่ในที่สุดก็จบแล้วล่ะเราพูดไปก็เหมือนกับตอนซื้อเรือดำน้ำอะ
นี่แรง แต่ตอนนี้เรือดำน้ำเครื่องเครื่องยังไม่ได้นะ เครื่องยังไม่รู้จะเอาจากไหนเลย ใช่ไหมล่ะ มิ้นอย่าขยี้ลูกข่าวใส่ไข่เกินลูก
เห็นว่ามันติดต่อแล้ว เขารอเขารออเมริกาอยู่ว่ายังไง
เขาบอกไปที่อื่นแล้วนะไม่ใช่อเมริกาแล้วนะ ไม่ไม่ก็คือเขาจะเอาเครื่องตัวเครื่องจากจีน
ตอนแรกมันเป็นอย่างเยอรมันใช่ไหมแล้วเขาก็จะจากจีนแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะยังไง
แต่ในแง่ปฏิบัติจริงมันมีข้อดีเทลข้อกฎหมาย

พี่มดนี่คุณผู้ชมบอกแล้วนะว่าเมื่อไหร่พี่มดจะลงเลือกตั้ง

นั่นคือค่าใช้จ่ายที่คนพูดถึงสามสิบสามล้าน

มันจบไปแล้วมันมันตกลงมันดำเนินการ

ให้ชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจได้

นี่ไงสถานีเมืองไทยสามสิบสามล้านบาท

คนก็ไปเซลฟี่เยอะนะหนูว่า
อย่างนั้นเด็กวัยรุ่นจะไปไปเซลฟี่สนามศุภ

รุ่นพวกเธอไอ้รุ่นไอ้เด็กไอ้หมีพวก

ใช่เป็นไงนะฮะมีแฮชแท็กแล้วนะ

เนี่ย แต่ตะก้อโชว์เลยจ้ะ
แต่อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาครับ
ผู้จัดเองคุณก็ควรจะทำให้ดี
เพราะว่าสนามศุกร์มันเป็นไปเช่าที่เขา

คืออันนี้เราก็ไม่ได้โทษที่สนามสูบ
แต่หลายคนที่หลายคนไม่แฮปปี้คือผู้จัดทำไมคุณแบบลิซ่าคือหนึ่งในเมมเบอร์

ลิซ่าคือคนไทยเปรียบเสมือนแบบตัวแทนบ้านเกิดของหนึ่งในเมมเบอร์อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยว่าแบบอืมยังไงนะ
แล้วคือมันก็มันได้แอร์ไทม์แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่ามันคือการประกาศรางวัลอย่างน้อยทุกช่องทางเกาหลีทางอะไรเนี่ยมันก็ต้องมี airtime
เอาง่ายเรามองกลับมาอย่าไปว่าสนามศุกร์เลย
ยังไงเราไหว้ผู้จัดผู้จัดบางทีอะ
ให้มันเหมาะสมบูรณ์กันเลยนะฮะสมมุติวันนี้สมมุติเอเทอร์ไทม์จัดคอนเสิร์ต
ก็ต้องดูโดยรวมว่าขนาดจัดงานคอนเสิร์ตอะไรยังไง
ให้มันมีมันจะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
หนูพูดจริงนะว่าภาพนี้คือตำนานที่จะอยู่ตลอดไป
มันแบบมันจึ้งภาพนี้คือว้าว
ครับผมฟิวชั่นเป็นภาพฟิวชั่น
เป็นการผสมผสานนะฮะระหว่างสนามกับตัวศิลปิน
แต่พี่งงว่า บลิ้งบอกว่าไม่รู้จะแต่งตัวไงไปดูคอนเสิร์ตดีอะ

เซเว่นตี้ไปเลย แต่พี่งงว่ามันมีตะก้อตะก้อ

มันเป็นสถานที่คนจัดน่ะ คุณปรับหน่อยไหม คือไอ้วันนี้เรามาพูดตลก ปรับเปลี่ยนสถาน ข้อจำกัดที่มีอยู่คุณจะแก้ไขมันยังไง
แต่เราก็เข้าใจทั้งสองมุมนะทำไมควรจัดคุณทำป้ายได้ใหญ่โตฮะ
ข้างหน้าคุณก็ปรับหน่อยไหมเพราะว่ามันเป็นแบบว่า
รู้อยู่แล้วทุกคนจะต้องมาเช็คอินตรงนี้อะไรอย่างนี้
ปรับแค่ด้านหน้าพอ ตะก้งตะก้ออะไรอะ
ทีมงานอลังการอยู่แล้วเนี่ยเวทงเวทีไฟไฟเนี่ยแสงสีเสียงเนี่ย

ข้างในเขาว่ามีคนเปิดภาพข้างในเหมือนกันนะ

ลองเข้าไปดูในทวิต อาจจะเก่าๆใช่ไหมล่ะ
ไม่หนูเข้าไปดูในทวิตเตอร์แล้วมันก็แบบว้าว
ทุกที่ติดงานหมดเลย ไม่เออไม่แน่ใจว่ายังไง
เวอร์ทัวร์นะทุกคนอะไรอย่างนี้

ขอแค่เขาได้เข้าไปดูแล้วเข้าไปให้กำลังใจ
เราพูดอย่างเป็นธรรมนะ บางทีแต่งสีด้วยแหละ อ่า
แต่งสีจนน่ากลัวเลยแหละ
หมายถึงภาพภาพที่เราเห็นเนี่ยเหรอ ภาพตอนถ่ายมันอาจจะไม่แบบโอ้โหน่ากลัวขนาดนี้ก็ได้
แต่แต่งสีมาแม่มันใช่เลย
ประกอบกับภาพโดยรวม
ด้วยด้วยแบบลักษณะพื้นที่อะไรอย่างนี้
แต่คือมิ้นเชื่ออย่างนี้ว่าต่อให้ข้อจำกัดสถานที่มันจะยังไงก็ตาม

แล้วบลิงก็จะน่าจะน่าจะแฮปปี้และมีความสุขจริงเพราะว่า
ยังไงก็ตามสี่สาวเขาเต็มที่ไง
แต่ว่าคือบลิ้งส่วนใหญ่ที่เป็นคนไทยเขาแค่รู้สึกเขาอายในฐานะเจ้าบ้าน
แต่อันนี้คือเกาหลีมาจัดเองใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ต้องเป็นทีมงานของ

ของ คือมันมีบริษัทไทยร่วมด้วยว่างั้น
เออเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกาหลีมาอย่างเดียวมันไม่ได้อยู่แล้วมันต้องโขทางไทย

เขาก็เลยเหมือนกับว่าเออมันไม่สมศักดิ์ศรีไปหน่อยมั
สถานที่นี้เขาอาจจะคิดว่าเอาใหญ่เข้าว่าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ไม่เขาบอกว่านี่ไม่ใหญ่จุคนได้น้อย

ง่ายไม่ต้องไปหาเหตุผลหรอกลูก

ก็เต็มถูกต้องป่ะไปราชมังคลาก็เต็ม

เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าน้องๆจะมาโชว์การเตะตะกร้อ
นะ บางทีภาพตะก้ออย่าค่อยลืมๆมันไปบ้างเถอะ

ฉันก็บอกแล้วไงว่ามันแต่งสีด้วยแหละทุกวันนี้ ใช่ไหม
ว่าเอาเป็นว่าเชื่อในมือของสี่สาว

มันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ

พอเดินผ่านประตูเข้าไปแล้วจะรู้สึกอีกหนึ่งบรรยากาศเลย

จิตเวชอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากการติดยาเสพยามาเป็นเวลานานจนทำให้เหมือนแบบสมองมันพังไปแล้วจิตก็เลยหลอนอะไรอย่างเงี้ยมาก ขึ้น ครับ เพราะสามสี่ข่าวที่ได้ยินมาที่เป็นข่าวแรงๆเนี่ย อาการหูแว่วมาก่อน อันดับ หนึ่ง ก็ยาเสพติดหมดเลย ใช่ นี่ เคสนี้เหมือนกันอุ้ยพี่มดแต่เคสนี้น่ากลัวมากนะถ้าจำได้ย้อนกลับไปตอนจิตรลดาจำได้ไหมคะ อันนั้นก็หวาดผวากัน แล้วนะที่ ใช่บุกไปแทงนะ อ่าฮะ ที่ ไปคอนแวนต์ใช่ไหมฮะ
เรียนแต่เคสนี้ค่ะได้ยินแบบหูแว่วเหมือนกัน บุกไปแทงนักเรียนเหมือนกันคราวนี้ บุกไปแทงที่นี้ไม่ได้เข้าไปในโรงเรียนนะคะ อืมอืม

คือขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบรถรับส่งนักเรียน

เคสนี้น้องมสองผู้หญิงอายุสิบสี่ปีตาย
เพราะโดนแทงเข้าคอหนึ่งแผล

แต่หลายคนบอกว่าเมายาแน่นอนเลย
ตรวจสารเสพติดแล้วไม่มีนะคะ
แต่เขามีอาการหูแว่ว
คือเขาบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า

เหมือนกับว่าได้ยินได้ยินเสียงว่าน้องคนนี้
เหมือนทำของใส่เขาเล่นของใส่เขา

แล้วก็ขึ้นไปแทงบนรถนะคะ

ร้อยเอ็ดทีวีเปิดเผยคลิปนี้ออกมาค่ะ
เป็นคลิปที่คนบนรถถ่ายเอาไว้ได้

ขี่ประกบตามรถรับส่งนักเรียนอย่างกระชับชิด

แล้วแทงน้องนักเรียนมสองจนเสียชีวิต
อย่างที่บอกว่าน้องที่ถูกแทงเป็นญาติกันด้วย

ได้คุยกับดรรัตดาวันผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
บอกว่าคือตอนเกิดเหตุเนี่ย

ที่กำลังลงจากรถรับส่งเข้าโรงเรียน
ก็คือเป็นรถนักเรียนที่ไปรับน้องตามบ้าน
แล้วมาส่งที่มาส่งที่โรงเรียนตอนเช้าอะค่ะ

เป็นจังหวะที่รถเนี่ยจอดแล้ว

คนร้ายที่ขี่ตามมาตลอดเลยเนี่ย
ก็จอดตามแล้ววิ่งสวนขึ้นไปบนรถรับส่ง

แล้วก็เอามีดแทงเข้าคอน้อง

คุณครูทุกคนคือรีบวิ่งกรูเข้าไปช่วยแล้วนะคะ
แล้วก็รีบพาน้องคนนี้ส่งโรงพยาบาล
ครูผู้ชายสองคนช่วยกันจับตัวคนร้ายเอาไว้

คือต้นคอเนี่ยเส้นเลือดใหญ่

น้องโดนเข้าไปที่หน้าอกสองแผลต้นคอหนึ่งแผลค่ะ

เหตุการณ์นี้มีแค่ผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

คนร้ายเพิ่งออกจากคุกสามวันเองนะคะ เพิ่งออกจากคุกได้แค่สามวัน ฮะ ปกติถ้าสมมติเราอ่านข่าวคือออกจากคุกสามวันยังต้องสำนึกอยู่อะ เนี่ยสามสิบธันวาคมออกมา

แล้วบอกว่าหูแว่วได้ยินน้องคนตายพูดบอกว่า

แล้ววันต่อมาท้องเสีย
เชื่อเหลือเกินว่าน้องอะ
ใช่ก็เลยไปขี่รถตามแล้วไปฆ่าเขา

ทีนี้พอคนร้ายเนี่ยถูกคุณครูจับตัวไว้ได้ใช่ไหมคะ
ก็นำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ด
อย่างที่บอกว่าตรวจหาสารเสพติดแล้วไม่มี

ต้องบอกแบบนี้อาการทางจิตส่วนใหญ่ที่มิ้นอ่านนิวส์โชว์มา
ที่เจอนะคะหนึ่งคือเสพยาเสพติดมาเป็นเวลานานจนสมองอะ

ก็เลยหลอนจนเพี้ยนจนบ้าจนแบบ

แล้วเนี่ยพฤติกรรมคือชอบดื่มเหล้านะคะ

หนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
นี่คือข้อหาที่สูงที่สุดที่มีในประเทศไทย

ก็เดี๋ยวต้องมีการส่งตัวผู้ต้องหาตรวจโรคหูแว่วเพิ่มเติม
ถ้าสมมุติคุณหมอระบุว่าผู้ชายคนนี้ไม่ป่วย
คุณรับโทษทันทีถ้าไม่ป่วยนะรับโทษทันที
แต่ถ้าหมอระบุว่าป่วยล่ะ
หลายคนจะบอกอ้าวอย่างนี้แปลว่าน้องตายฟรีเหรอ
ไม่ใช่นะคะเวลามันมีเคสแบบนี้
คือผู้ป่วยทางจิตไปเกาะเหตุทำร้ายร่างกายหรือฆ่าคนตาย
อันดับแรกถ้าตรวจแล้วคุณหมอยืนยันว่าป่วยทางจิตจริง
ทำไงต่อ โอเค เขาจะนำไปบำบัด รักษา
เมื่อคุณดีขึ้นหรือคุณหายแล้วคุณออกมารับโทษ
ไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุกับคุณครูกันฮะ

แม่เขาอยู่บ้านเดียวกันในเจ้าของเราท่านบ่
เอาเงินมาให้ลูก ผมก็เลยย่าง
วันนี้ผมก็เลย ห้องคืนผมเลยแลนออกไปเอิญชาวบ้านมาซอย
พอผมกลับเข้ามา มันยังบ่ทันได้มารถ

นั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนตกใจกันพอสมควรนะฮะวันนี้
ชาวกำลังจะถามว่าแล้วทำไมเปิดประตูให้เขาขึ้นมา
ได้รับคำตอบแล้วเพราะว่าคุณครูคิดว่าเป็นเป็นญาติจะเอาเงินมาให้ นะครับใช่
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้นายก ครับเป็นไงฮะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณชูวิทย์เนี่ยโอ้โห หลายหลายคนเนี่ย
วันที่คุณชูวิทย์ ไปดูปุ๊บ มีหลานของนายก
ใช่ครับ เป็นหุ้น ส่วนด้วยหลานของพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือทำเกี่ยวกับธุรกิจรถเช่าของตู้ห่าวเนี่ย

วันนี้นายกเขาลงจังหวัดสิงห์บุรี
มีรัฐมนตรีประจำสำนักเนี่ยก็ต้องไปอยู่แล้ว
ไปดูเรื่องข้าวรักโรคเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
ปรากฏนักข่าวก็ต้องไปถามเขา

อารมณ์นายกไม่ดีเลย

เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องข้าวเป็นยังไงบ้างคะท่านนายก

นายกไปไหนเนี่ยนะนายกก็ดูแบบนายก
สื่อไปที่ไหนสื่อสื่อดูตรงไหนบ้าง

ฟังตรงนี้ด้วยจะถึงจะมาถามนายก

ดูแล้วอะไรบ้างคือข้าวรักโลกวันนี้
ตอบมาดิ เกษตรอินทรีย์ เออถ้าทำยังไง
การทำเกษตรรูปแบบใหม่ให้ได้ผลผลิตอะไรบ้างด้วยวิธีการไหน ด้วยวิธีการอะไรบ้าง รักโลกด้วย อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม

สี่ห้าที่ว่าเนี่ยรักโลกแหละ ไม่ตอบเราไม่
ตอบอะ เธอไม่ต้องตอบอะ ตอบดิท่านนายก
แน่นอนคือเขาถามแกไปดูเกี่ยวกับข้าว
ว่าการปลูกข้าวเกี่ยวกับงานนี้คือจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย
แล้วก็เป็นพื้นที่ของรัฐมนตรีดีอีเหมือนกัน
เขาก็ไปดูเกี่ยวกับข้าวรักโรค
นักข่าวรู้ไหมมาดูเนี่ยไง
ฉันก็ดูแบบนายกเธอก็ดูแบบสื่อ
คือเอาง่ายสื่อจะปั่นแกนั่นแหละ

คือสื่อจะพยายามตะล่อมก็ต้องถามเรื่องข้าวก่อน

พักจะเข้าถามเรื่องหลาน

แล้วก็เดินไปเลย ก็ไม่ได้รับคำตอบเหมือนกัน นะครับ อืม ครับ
แล้วก็บอกเดินขึ้นรถไปเลยพร้อมกับกล่าวว่า
อย่าให้มีปัญหาฉันไม่เคยมีปัญหากับสื่ออยู่แล้ว

ไทยรัฐคือหนึ่งในนั้นพูดเลย

ฉันไม่เคยมีปัญหากับสื่ออยู่แล้ว สื่ออย่าให้มีปัญหา ครับ อะไม่แต่ว่าอย่างนี้ก่อนต้องต้องให้ความเป็นธรรมนายกด้วย คือบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องในเครือญาติเรื่องในครอบครัว อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะรู้เห็นทุกอย่างอันนี้ให้ความเป็นธรรมเขาด้วยอันนี้พูดจริงๆนะ
เพียงแต่ว่าแน่นอนแหละประชาชนหรือสื่อก็อยากได้คำตอบว่าท่านมีจุดยืน

เป็นครอบครัวเนี่ยเหมือนไป พัวพัน อะไรแบบนี้มากกว่า เนาะ อืมอือฮึนะฮะอยาก รู้ว่าท่านนายกคิดยังไงแค่นั้น อ่า มันไม่มีใครรู้หรอกเอาจริงๆ ต่อในแต่ละตัวเป็นทายาท พ่อ จะทำอะไรฉันก็ ยังไม่รู้เลยอืม เออ พี่มด เอออัน นี้อย่างเงี้ยอย่างเคสอย่างเงี้ยพี่มด

แบบอย่างนี้ไหม อืมแล้วยังไงแล้วพี่มดรู้สึกไงเวลาโดน เคย
ฉันอยู่คนละบ้านกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ

ก็โดนอัดอย่างนามสกุลเราก็มีหลายคนอะไรอย่างเงี้ย

ว่าใครทำอะไรบ้างตรงนี้นะครับ
ก็ต้องตามกันต่อแล้วกันนะฮะว่าท่านนายกจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้กัน

แล้วก็ไปถามว่าเออเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ถ้ามุติมันตรงกับลูกสาวแกสิ

ตอบได้เกี่ยวกับภรรยาแกสิแกตอบได้

แต่บางทีเป็นสเต็ปหลานอะไรอย่างนี้

เพราะเชื่อว่าแกก็คงจะรู้พร้อมกับเราน่ะ

เพราะว่าคนที่ไปถือหุ้นเนี่ยมีสามคนด้วยกันนะ
มีหลานท่านนายกเนี่ย
แล้วก็สะพ้ายหลานท่านนายกด้วย
แล้วก็คนกลางคุณพัชรินด้วยนะครับ

ในการเปิดบริษัทนี้เกี่ยวกับรถทัวร์ที่
ตู้ฮาวเนี่ยมาจ้างมาจ้างอีกทีนึง
ก็คือเป็นรถทัวร์ที่ไว้สำหรับรับทัวร์
กว่าห้าร้อยคันนะครับ ห้าร้อยคัน

รถบัสคันละประมาณห้าล้านหมดห้าล้าน

เขาบอกเดี๋ยวจะหกถึงแปดนี้นะ

เพราะมันร้อนเขาบอกดีไม่ดีมันจะร้อนหนาวไปถึงมีนา โอ้โห

ช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อครับ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีน
กลับมาสำหรับใครที่ชอบไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับผม
ซึ่งมดดำก็น่าจะคุ้นเคยดีที่จังหวัดฉะเชิงเซานั่นเอง
เวลาที่เราไปบนเนี่ยก็ต้องมีการแก้บน

เขานิยมใช้ไข่บน นะครับ
ใช่นะฮะล่าสุดเดี๋ยวพี่เช้าไปถวายท่านก็ใบละสี่บาท

แต่ล่าสุดตอนนี้เนี่ยไข่แก้บนที่หลวงพ่อโสธร
จ่อปรับราคาตามประกาศนะครับ
หลังขึ้นอีกฟองละ ยี่สิบ สตางค์นะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปสำรวจร้านขายไข่ต้มแก้บนบริเวณทางเข้าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมนะฮะ

ริมถนนเทพคุณากรนะครับ

หลังจากที่เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยได้ปรับราคาราคาไข่ไก่ขึ้นแผงละ หก บาทนะครับ

จากราคาฟองละ สามจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับผมนะฮะ

เป็น สาม บาท หกสิบ สตางค์นะครับ

เป็นพ่อค้าร้านครูจ้อยไข่ต้ม
เปิดเผยว่าตนเนี่ยรับไข่ไก่มาจาก
ฟาร์มไข่ไก่ที่ตำบลเทพราชนะครับผม
อำเภอบ้านโพก่อนจะนำขายเนี่ยนะครับผม

เดินทางมาแก้บนที่หลวงพ่อโสธรนะครับ
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ปรับขึ้นราคานะครับ
เพราะยังเป็นไข่เก่าที่ตนเองไปรับมา

ซึ่งหากขายไข่ไก่ชุดนี้หมดแล้วเนี่ย
ก็คงต้องปรับราคาตามประกาศนั่นเองนะครับ
ตนเนี่ยเห็นใจผู้บริโภคนะที่ต้องมา
แบกรับราคาไข่ไก่เนื้อสัตว์แล้วก็สินค้าอื่น

แต่ตนเองก็ต้องปรับราคาขึ้นตามกลไกของตลาดเช่นเดียวกัน
ไม่เช่นนั้นเนี่ยร้านขายไข่ไก่รายเล็กนะฮะ
อย่างพวกตนเนี่ยก็ไม่สามารถขายได้ซึ่งปกติเนี่ย
จะขายได้วันละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แผงต่อวัน
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะขายได้วันละหนึ่งร้อยแผงนะครับ
แต่ถ้าหากมีการปรับราคาใหม่นั้นเนี่ย
ลูกค้าบางส่วนก็คงจะหายไปหรือว่าซื้อไข่ไก่เนี่ยเบอร์เล็กลงนะครับ
ทั้งนี้ไข่ไก่เบอร์สองหากปรับราคาใหม่จะอยู่ที่กระบะละ ห้าร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนเบอร์สี่ครับหากปรับราคาใหม่เนี่ยจะอยู่ที่กระบะละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าปลายสัปดาห์นี้เนี่ยเมื่อประชาชนเดินทางมาแก้บน
คงจะมีบางส่วนที่ต้องปรับตัวนะครับซื้อไข่ไก่แก้บนเบอร์เล็กลงครับ
เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ได้จำนวนไข่ตามที่บนไว้เท่าเดิมครับผมนะฮะ
ก็อาจจะได้ไข่เล็กลงไปอ่าเบอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าราคาก็ยังคงรับได้อยู่
คือเมื่อวานที่เราเล่าเรื่องไข่ไก่จะขึ้นราคาใช่ไหมคะ
เห็นนะคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเพราะว่าเล่าทั้งในข่าวใส่ไข่
แล้วก็เล่าทั้งในไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยเขาบอกว่าเขาซื้อไข่ฟองละห้าบาทมาตั้งแต่ปี

ใช่แต่ว่าพอมันขึ้นมาอีกเป็นแบบประมาณสักเกือบหกบาทเนี่ยมันก็

ฟองใหญ่รู้สึกมันไปหกบาทกว่าแล้ว

เพราะว่าถ้าคนกรุงเทพกินไข่เจียวทุกวันนี้

เจ็ดบาท อืมใบละห้าบาท

ร้านข้าวแกง เขาบอกพี่มดดำ อืม

ไม่ได้ ไม่ไหว ตอนนี้เหรอ ไม่ไหวใช่ ไหม

แล้วแต่ว่าร้านไหนใช้เบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก
แต่ว่าจริงไข่พะโล้ส่วนใหญ่เขาใช้ไข่เป็ดกันป่ะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอเคอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเรา

ก่อนสิบห้าบาทเขาจะไข่เต้าหู้หมู
เขาบอกสิบห้าบาทเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ สามสิบได้ไข่ฟองหนึ่ง ไม่ได้ละ สามสิบไหมพี่มด อ่าฮะ เนี่ยมันสสถานเหมือนกันนะ ครับ คุณลองดูว่าวันเนี้ย

ถึงไข่พะโล้ไข่ลูกเขยก็ได้ คุณกินไข่ลูกเขยอะเท่าไหร่
ถึงจะอิ่ม สาม ลูกหนึ่งก็ไม่อิ่มนะ

คุณกินไข่พะโล้กี่ฟอง

ของพี่เช้าซื้อห้าสิบมีสองฟอง

ไข่ลูกเขยที่เมื่อก่อนเมนูยอดฮิตเวลาตักบาทอะไรไข่ลูกเขย

อ่าใช่ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันเดี๋ยว
ลองดูว่าวันนี้คุณซื้อบางคนที่เรากินอาหารถุง
เพราะเวลาจะไปดูอาหารตรงนี้ไปดูตรงโชคชัยร่วมมิตรเนี่ยไปดูสิ

เอ้าก็เลี้ยงไก่ไปเลยก็แล้วกัน

มันก็จะเออ ไม่แต่ว่าคือเลี้ยงไก่มันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะไข่เนอะ

ไม่แต่ถ้าต่างจังหวัดไข่ทุกวันนะ อ่าถูกถ้าเลี้ยงหลายตัว เขาเลี้ยงมานานแล้วไงเขาเลี้ยงหลาย ตัวมันจะเลี้ยงยังไงใช่ประเด็นน่ะมันคือเลี้ยงไง ไม่อะเป็นการเปิดโอกาสให้คนทำธุรกิจเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ แต่ กรุงเทพอะเราอยู่คอนโดต้องมีพื้นที่ไง
มันมีธุรกิจที่แบบว่าฝากเลี้ยงผักใช่ป่ะคะเหมือนเราแบบเออเราจะเลือกปลูกผักอันนี้แล้วก็
ลำบากขนาดนั้น ลูกถ้ามันจะต้องแพงกว่ากันบาทหนูหนูหนูซื้อเอาเถอะ คุณแม่เอากัน ไม่เหมือนเป็นเหมือนเป็นนี่ไงเป็นสตาร์ทอัพไงบอกว่า
ในการเลี้ยงไก่จ่ายเงินเหมือนซื้อเติมเกม
เถอะลูกพี่ขอแนะนำให้ซื้อ
ฝากเขาเลี้ยงดูแพง บาทสองบาทมันคงไม่ทำให้เราจนลงนึกออกป่ะ
แต่ถ้ามีข้าวแกงไข่พะโล้ถูกอยู่มีสิบบาทนะของคุณบุ๋มปนัดดา
ยังมีเมนูไข่พะโล้อยู่ ได้ฟองหนึ่ง แต่มีแค่กี่ฟอง
เออ ก็อิ่มหนึ่งคน อิ่มไหมนะ ก็ข้าวต้องเยอะอะ อิ่มหนึ่งคน
แต่ก็ยังดีที่มันมีนึกออกปะล่ะแต่ถามว่ามันจะคุ้มค่าแบบโอ้โหเมื่อก่อน
เมื่อก่อนคือเมื่อก่อนโดยเฉพาะปีนี้จำไว้เลยเมื่อก่อนไว้เป็นความหลัง
ใช้คำว่าปัจจุบันปัจจุบันอยู่ให้ได้ อ่า
เมื่อก่อนคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนไว้เป็นความหลังไว้เล่าเล่นกันสนุกสนาน
ปัจจุบันอยู่ต่อให้ได้ไงก็ถึงบอกยุคใหม่อะ
ถามว่าแล้วปัจจุบันนี้จะอยู่ยังไงพี่มดมีธุรกิจอะไรบ้างที่คิดว่าเราจะอยู่ได้
ตัวเองดูว่าเฮ้ยไอ้ธุรกิจทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นอะ
บางคนบอกโอ้โหมันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนนะ

ซึ่งวันนี้ปัจจัยทางเศรษฐกิจสภาพแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

ว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสินิตเลิศไกรเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าการเติบโตเด่นในสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
กลุ่มพัฒนาธุรกิจเขานำข้อมูลมา
เกี่ยวกับงบการเงินผลประกอบการธุรกิจเนี่ย
มันก็จะรู้เลยว่าธุรกิจไหนรอดธุรกิจไหนไม่รอด
คือเอางี้ธุรกิจที่จะรอดต่อไปนี้นะน้อง
เขาบอกเลยว่าธุรกิจเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์

วันนี้ไลฟ์สไตล์อย่างเช่นเขาบอกไลฟ์สไตล์นี่คืออะไร
หนึ่ง เราดูสิ ทุกคนเข้าคลินิกเสริมความงามซะส่วนใหญ่แล้ว

เมื่อก่อนการเข้าคลินิกเสริมความงามมันจะต้องมีเงินมหาศาลถูกต้องไหม ใช่
ทุกคนนี้วันเดี๋ยวนี้คนมีเงินหมื่นกว่าบาท

เพราะทุกคนวันนี้หน้าตามันคืออย่างแรก
ถูกเพราะฉะนั้นไอ้ธุรกิจความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์เนี่ย
มันจะต้องทำให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค ครับ
เช่นวันนี้สิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุด

คือรู้สึกว่าเทรนด์อาหารแช่แข็ง
เทรนด์อาหารแบบอาหารอวกาศอะ
มันมาพักนึงแล้วมันแค่ยังไม่บูม

อะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ของคนยุคใหม่
ดูแลตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ความแตกต่างอย่าง
สุขภาพความงามเนี่ยมันจะเป็นของคู่กัน
ขณะเดียวกันวันนี้เราจะเห็นสิ่งหนึ่ง
ฟ้าทลายโจรเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเราเลยนะ
แม้กระทั่งวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกเขาก็ออกมาพูดแล้วว่า
เราคิดค้นยาแก้มะเร็งลำไส้ได้แล้ว
ทั้งหมดมันเกิดจากอะไรคะสมุนไพร
คุณดูสิว่าธุรกิจสมุนไพรเนี่ยมันมาจริง

มันสมุนไพรอะไรที่มันจะตอบโจทย์คนไทย
คนเรากำลังจะหนีจากเคมีถูกต้องไหมครับ

ก็ต้องดูว่าไอ้สมุนไพรที่เกี่ยวกับนวัตกรรม
ไม่ใช่แบบโอ๊ยสมัยพระเจ้าเห่าเคย
ทำยาน้ำดองมึงก็ไม่รวยหรอก

อะไรคือนวัตกรรมไปใส่วิตามินซี
หรืออะไรเพิ่มเติมไหมให้มันเกิดขึ้นมา
หรือวันนี้ก็บอกอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ

คนเรากล้าบ้าที่จะเอาหมาไปอาบน้ำทีละแปดร้อยพันหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวนี้มิ้นเห็นเลยว่าคอนโดเมื่อก่อนคอนโดห้ามเด็ดขาด
ห้ามมีสัตว์เลี้ยงจะนกจะหมาจะแมวจะอะไรไม่ได้เลย

หลังจากนี้ปุ๊บที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงคือโอเคสี่ปีที่ผ่านมา
ธุรกิจท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่น่าสงสารที่สุด
วมไปถึงสายการบินเลยด้วยซ้ำไป นะครับ อืม อืม
ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการประชุมการจัดเลี้ยง
แล้วที่สำคัญคนไทยทั้งหมดจะต้องจับตาการเปิดประเทศของประเทศจีน
เขาบอกว่าธุรกิจด้านการท่องเที่ยวกับธุรกิจจัดงานการประชุมอย่างเงี้ย
คือธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งเลยนะฮะณตอนนี้ค่ะ
ธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับที่สำคัญหลังจากนี้ปุ๊บ
คนเรามันจะกลับไปหาธรรมชาติ
ซึ่งมันหาง่ายมากเลยนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันหาง่ายทุกวันนี้มันยากอย่างเช่น
เจอเสือตีตีใจกันใหญ่นะนึกออกปะล่ะ
ทั้งที่เมื่อก่อนเขานี่ชาวบ้านจันทบุรีเอ่ยกาญจนบุรีเอ่ย
เจอกันจนบอกว่าช่วยเอามันออกไปทีไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้

คือกลายเป็นแบบวันนี้คนเราจะกลับไปหาธรรมชาติ
โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมน้ำตกเอยอะไรที่มันแบบไม่ปรุงแต่งอะ
แต่ในที่สุดแล้วเขายังอยากนอนสบายกันอยู่

สายแคมปิ้งเลยมา เนี่ยมิ้นจะบอกให้
คือมิ้นได้ยินมาว่าคือมิ้นเห็นว่าหลายคนไปแคมปิ้ง

แต่ว่าให้ไปนอนกับพื้นเต็นต์หลังแข็ง
แบบเจอจิ้งจกตุ๊กแกไม่มีแอร์ห้องน้ำไม่มีอาบน้ำไม่ได้

แกมันมีอย่างนี้เว้ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าแกลมปิ้ง

คือเป็นแคมปิ้งแบบสบายมีแอร์มีห้องน้ำอะไรอย่างนี้

ตอบโจทย์ที่ดีสุดคือเชียงใหม่อย่างนี้เห็นไหม

แต่ทุกอย่างเห็นไหมหนึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่า
แล้ววันนี้โลกมันเมื่อก่อนเราจะต้องไปซื้อโฆษณาคือ

ถูกเราไม่พูดถึงไอทีนะฮะ

ไอทีทุกวันนี้มันแยกประเภทจนไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมายังไง
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาแทนมนุษย์

ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า

จะมาตอบโจทย์มนุษยชาติทั้งหมดเลย
คำว่ายานยนต์ไฟฟ้าคืออะไร
วันหนึ่งเขาบอกคุณใจเย็นไหมในการเปลี่ยนรถน่ะตอนนี้
ในสุดมันจะลดลดตัวเองลง
วันนี้คำว่ายานยนต์ไฟฟ้ากำลังจะเข้ามาแล้ว
นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่ารถบ้านก็มา
เมื่อก่อนคนที่จะซื้อรถบ้านเท่าที่มิ้นเคยเห็นนะเอายุคมิ้นนะ

เพราะว่าเหมือนเขาต้องใช้ชีวิตว่าเออไปถ่ายละครไปอะไรอย่างนี้
แล้วก็คนที่เหมือนกับว่าเมืองนอกอาจจะมีรถบ้านเยอะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านเรารถมีเยอะเหมือนกันนะ
คนเริ่มรู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่มันสบายตัวแล้วมันคล่องตัว

มีพวกกาแฟอะไรกินว่าดีดใช่ไหม

หมดเลย วันนี้ตาตื่นเลยนะตรงนี้

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ

วันนี้คุณอ้ำกับคุณเอสุภาชัย

นะฮะบอกว่าขอบคุณสุดท้าย

เมื่อโดนโยงก็คือทัวร์ลงกันไป
ทัวร์ลงกันมาวันหนึ่งทัวร์ลงเออ

ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ดีเป็นข่าว

ติดต่อไม่ได้ช่วงนี้ขอโทษนะครับ

อ่า แต่โทรศัพท์นางเสียจริง
อันนี้กล้าก่อนโทรศัพท์นางเสียจริง
ต้องอ้ำโพสต์มาสองสามครั้งแล้วว่าโทรศัพท์เสีย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นประเด็นที่ว่า
โอ้โหไปจับไม้จูงมือประกอบกับข่าวทุกช่อง
อุ๊ยกลัวหลงทางบ้างล่ะแม่

ถูกกลัวหลงทางจับมือกันเดินเข้าห้องน้อง
ครับข่าวมันก็บวกบวกคือเรื่องของเรื่อง
มีเพื่อนของคุณไอ้อ้ำเขาว่ากันนะ
ซึ่งตอนนี้ทัวร์ไม่ต้องไปลงที่เอที่อ้ำหรือใครก็แล้วแต่เพื่อนคนนั้นคือใคร
เขาบอกว่าเป็นคนแบบสนิทแล้วก็ เขาบอกเป็นเพื่อนนอกวงการ
เป็นเพื่อนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าเป็นดาราต่างช่อง
ไม่ไม่ไม่ แล้วก็กลายเป็นเพื่อนนอกวงการ อันนั้นคือมโนล้วนเราไม่รู้ว่าใครไง
เอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย จนกลางคืนปุ๊บฝ่ายผู้ชายคุณพกเขาออกมาแถลงเลย
ใช่ผมเลิกกันมาแล้วครับ ถูกครับช็อกอีกรอบ หลังวันเกิดนิดนึง
คุณเอสุภาชัย บอกว่ามันเร็วเกินหรือเปล่าคะที่จะมีคนใหม่ ค่ะ

จนตัวเองเนี่ยวันนั้นเมื่อวันพุธ
ตัวเองก็ไปไหว้ลาหูก็ไปกินข้าวเนี่ยแหละ

เอาจริงมันก็พูดยากเนาะในฐานะที่พอเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศเป็นผู้สื่อข่าวมันก็ มันก็ต้องรายงานพี่ไปเล่า
พี่ก็ไปเล่าข่าวหนูอีกอะไรอย่างเงี้ยคือก็เออจนในที่สุดวันนี้น่าจะต้องถึงตอนอวสารแล้วฮะ
แล้วก็ส่งข้อความไปหาคุณอ้ำแล้วพร้อมแชทข้อความที่คุยกับคุณพกเนี่ยเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจแล้ว
ขอบคุณพี่ด้วยที่สุดท้ายแล้วเข้าใจค่ะ ขอบคุณเพื่อนพี่ทุกคนนะคะ ครับ
ขอบคุณที่ช่วยออกมายืนยันความจริงรักทุกคนนะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เห็นใจและยื่นมือมาช่วยเหลืออือฮึ

ขอบคุณแฟนและครอบครัวค่ะแม้ว่าต้องกระทบแค่ไหนแต่ก็ไม่เคย ปล่อยมือ
คือครั้งนี้ครอบครัวคุณสงการเขาออกมาเต็มที่เลยนะ
ใช่ก็คุณสงกรานออกมาคุณแจนน้องสาวคุณสงกรานก็ออกมา
จะบอกว่าวันพุธเข้าไปกับพ่อแม่สงการ
เขาไปปุ๊บปกติเขาก็ไม่ได้มาไหว้เขาไม่ได้มากินคือเขามาไหว้ลาหูด้วย

แล้วก็พ่อสงการก็ยังบอกว่าเนี่ย สงสารแมทนี่คือป๋าวงเขาพูดเองเลย

อันนี้มีล่าสุดหลังจากที่แมทโพสต์นะคะที่บอกว่า
พี่เอพี่อ้ำโทรพ่วงสายมาพูดคุยเคลียร์กันขอโทษกันเรียบร้อย

พี่เอก็โพสต์ไอจีสตอรี่ชี้แจงเรื่องทั้งหมดเหมือนกันนะคะ
พี่เอบอกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่เอก็ไม่สบายใจนะคะ
ติดต่อไปหาน้องแมทเพื่อเป็นการขอโทษน้อง
ส่วนตัวแล้วมีการพูดคุยกันด้วยดี
เรื่องคืนวันนั้นมีคนโทรมาสัมภาษณ์พี่เอ
ด้วยความที่เราเป็นคนถามมาพูดไปตลอด

เราก็ตอบไปจนลืมไปว่าเออ
เราก็ไม่ควรพูดกับนักข่าวแบบนั้นเนอะ
เพราะมันจะไปกระทบกับคนอื่นด้วย
ส่วนเรื่องของน้องอ้ำและพกเนี่ย
พี่เอก็เพิ่งรู้วันนั้นที่เพื่อนคุยกันว่าทะเลาะกัน

เรื่องที่น้องพี่เอจะคบใครหรือเลิกใครเนี่ย

ก็รอให้เพื่อนผู้หญิงเข้ามาเล่ากันเอง

ที่ทำให้ไม่สบายใจรวมถึงผู้จัดการอ้ำน้องรักพี่เอด้วยที่ทำให้มีข่าว
เขาเข้มแข็งมากมีแรงโทรมาด่าพี่เอเรื่องสัมภาษณ์ข่าวได้ทุกชั่วโมง
จะทำโทษอะไรพี่เอก็ยอมแล้ว
ขอบคุณน้องอ้ำนะที่ตื่นมารับฟังพี่เอและช่วยโทรหาน้องอู๋ให้
และขอบคุณน้องอู๋นะคะที่ช่วยต่อสายให้พี่เอคุยกับน้องแมทเช้ามาก
ส่วนของขวัญจะให้เธอนะคะคุณผู้จัดการแทนคำขอโทษ
แต่อย่าด่าพี่บ่อยนะเอาเบาพอนะ
คุณไอ้อ้ำคงเสียชุดใหญ่อยู่อะนึกออกป่ะ
คุณไอ้คุณไอเอก็บ้าบอไงเธอมัวแต่เต้นไง
เขาโทรมาสัมภาษณ์คงจะแบบแอปอยู่ไหนแอปอยู่ไหน
ก็เล่าอะไรอย่างนี้

เอาจริงแมทเขาก็บอกว่าขอบคุณทุกคนในโลกออนไลน์
ที่ไม่ด่วนตัดสินมีสติและอยู่เคียงข้างกัน
ท้ายสุดขอขอบคุณทุกกำลังใจและความเข้าใจที่ส่งมา

ครั้งนี้ได้เรียนรู้และเติบโตไปอีกขั้นแล้ว
ผู้สื่อข่าวบอกว่าไฮโซปนัยเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์คืนวันเขาดาวก็คือ
รู้สึกเป็นร้านของคุณปะไนเขาร้านนี้นะ
น้องชายพี่พกเขา ครับ ถูก แล้วก็คุณแต้ว
ปนายก็คือแฟนแต้ว ถูกเขาก็ repost ไอ จี story ของแมทด้วย
เพราะว่าเป็นร้านของเขา เพื่อช่วยยืนยันว่าแมทกับพกเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันอีกด้วย
ถูกต้องชาวบ้านสี่ห้าแยกย้ายนะฮะ ให้เป็นเรื่องของของพวกเขากันแล้วกัน
เพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นความสัมพันธ์ของเขาอะนะ ทำมากินต่อ
นะครับผมมาถึงโมเมนต์น่ารักนะฮะคุณโน๊ต
เผยชีวิตหลังแต่งแพทริเซีย ข้างรักดุดัน ไม่เกรงใจใคร
หลังจากที่คุณแพทิเซียกูธได้ควงแขนคุณโน๊ต
วิเศษเข้าพิธีมั่นนะครับแล้วก็ยกน้ำชา
เริ่มต้นชีวิตคู่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเอง
ล่าสุด TikTok ของอ่า TikTok ของคุณโน้ตนะครับผมก็ได้เผยโมเมนต์สุดหวานฉ่ำนะ
ที่เห็นแล้วเนี่ยหลายคนต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
โมเมนต์ข้างรักแพทิเซียสุดครับ

โดยแต่ละคลิปเนี่ยที่คุณโน๊ตลงนะฮะเป็นคลิปมุมน่ารัก
ที่ไม่ได้เห็นกันในอินสตราแกรมนอกจากนี้เนี่ย
แฟนที่ติดตามต่างก็ลุ้นอยากให้ทั้งคู่มีเบบีกันเร็วๆอีกด้วยครับ
นี่ฮะดุดันไม่เกรงใจใคร
ข้างรักดุดัน ไม่เกรงใจใคร โน้ตวิเศษ
ครับผมโอเคเคลียร์ อือหือ เบรก ได้ได้ได้ได้ พักค่ะ ให้พี่เชฟให้พี่เชฟได้
จิบน้ำก่อนจากเสียงดุดันเมื่อ กี้นี้ ถูกต้องขออนุญาตจิบน้ำเบรกครับ สุด
เอาละล่าสุดทางไทยรัฐอินสตาแกรมนะฮะไม่รู้จะเตรียมภาพอันนี้
เออนิดนึงเนาะบิ๊กเอ็มใช่ไหม
ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ อืม
แต่อย่างน้องเดี๋ยวทุกช่องก็ ถือว่าเป็นพระเอก อืม

เรตติ้งอันดับต้นของช่องเจ็ดด้วยนะ

แต่เชื่อว่าวันนี้ช่องเจ็ดปลดปุ๊บ
เดี๋ยวพี่ชอตเขามาเล่นกับไฟเดย์แล้วล่ะแป๊บนึงนะฮะเอาง่ายแต่อันนี้คือไม่ได้มีการเตรียมตัวกันก่อน
น้องก็มีสัญญาช่องเจ็ดอยู่ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อกวงการบันเทิงเมื่อสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดเนี่ย
โดยบีเอ็มเนี่ยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่างที่บอกว่ามีข่าวเกี่ยวกับว่าเป็นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ซึ่งน้องก็ออกมายอมรับกับคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีตอนนั้นว่า ครับ
อาจจะพูดทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อน ใดๆนะคะแต่ ก็มา มันก็ อืม อืม ครับ ผม น้องก็ออกมาขอโทษเนาะ นะฮะแล้วก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ยตัวเองเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีจะเป็นแบบนี้แล้วก็ จะมีคนที่แบบใช้ตัวเองเนี่ยในทางที่โปรโมทในเรื่องของ marketing ค่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้จริง ครับผมก็ออกมาขอโทษขอโพย แต่ก็มีผลมาถึงช่องด้วยแล้วก็โดนนะครับปลดฟ้าผ่าล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใช่

พูดถึงพระเอกเบอร์ต้นและอยากจะพูดถึงคนนี้มาก

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะประกาศ

ที่เขาเล่นที่เขาได้รางวัลไปที่เพิ่งไปรับรางวัลแล้วประกาศว่าคบกับไอยูนั่นแหละ
และเขายังเป็นเจ้าของตึกสามแห่งในย่านทำเงินรวมมูลค่าแล้วกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
อ๋องานจะไม่ได้รวยมาจากถ่ายอย่างเดียว มีธุรกิจด้วย ใช่ก็มีธุรกิจด้วย
เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็งานอดิเรกเขาเนี่ยคือ
สะสมรถยนต์หรูราคาไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท
คือไม่ได้ตามไอจีเขาอยู่เห็นเขาบางทีเขาก็ไปฟันดาบไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะแบบ

แบบความเฟรนโซนแล้วแบบก้าวข้ามกันมาอะไรอย่างนี้ สุดยอดนะฮะ

ก็เราหาได้แหละแต่ว่าข่าวเราเสื่อมก่อนไง
ครับผม พันกว่าล้าน
พิงเล่นอาทิตย์นี้ เจ็ดแปดฮะ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้
รุ่งนี้แล้วค่ะเจ็ดแปดเก้าเนาะแล้ววันที่ มาถึงเมืองไทยแล้ว
เกาหลีเข้ามาที่นี่กันดารามากันเยอะไหม

พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้า เอาล่ะไปกันก่อนนะฮะ
กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ก่อนครบทรงชาติ